ดูเหมือนว่าจะงานเข้าพี่บอลเชิญยิ้มซะแล้วนะคะต้องบอกว่าอารมณ์เสียแล้วก็เดือดสุดๆเลยทีเดียวนะคะ
เมื่อพี่บอลเนี่ยตั้งใจดีอยากจะรับเงินบริจาคจากเพื่อนในวงการบันเทิง
แล้วก็นำเงินนี้ไปไลฟ์แจกให้กับคนในโซเชียล
แต่มันมีคนคนนึงค่ะที่เขาเข้ามาต่อว่าพี่บอลบอกว่าพี่บอลเนี่ยต้องการที่จะสร้างกระแสให้กับตัวเอง
คือเอาความทุกข์ความร้อนของคนอื่นเนี่ยมาสร้างกระแสให้กับตัวเองนะคะ
ซึ่งพี่บอลเองเนี่ยก็ได้โพสต์ร่ายยาวเลยนะคะว่าความคิดคุณเนี่ยมีแค่นี้เหรอครับ
ผมไม่ได้ไปขอรับบริจาคเพื่อมาช่วยคนเดือดร้อนสร้างกระแสให้กับตัวเองเข้าใจไปด้วย
มีแต่เขามาร่วมแสดงน้ำใจยื่นมือมาช่วยเหลือให้กับคนที่เดือดร้อนครับ
ที่ผมบล็อกคุณเพราะคุณพิมพ์เกี่ยวกับรัฐบาลและต่อว่าผมจะให้เก็บไว้ชมเชยคนอย่างคุณเหรอ
จำไว้ผมมีอย่างอื่นต้องทำเยอะแยะไม่หวังดังทางนี้หรอกครับ
จะให้แจกทั่วถึงคงเป็นไปไม่ได้ครับหัดมีสติด้วยและให้มานั่งดูทุกคนคงไม่ไหวครับ
ผมทำด้วยใจโคตรเหนื่อยเจอแบบนี้ท้อก่อนจะทิ้งท้ายว่าคืนนี้แจกวันสุดท้ายครับ
พอไม่อยากให้ใครมานั่งว่าครับอ้าวจากตั้งใจดีจากคนอื่นที่อาจจะได้เงิน
ตอนนี้ก็ไม่ให้แล้วพอแล้วแจกเป็นวันสุดท้ายแล้ว
คือคนคนนี้ที่เข้ามาต่อว่าพี่บอลเนี่ยเขาเป็นคนหนึ่งที่พยายามทำตามกติกา
แต่ตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้เงินซึ่งพี่บอลเองก็บอกว่า มันไม่สามารถที่จะดูได้ทุกคน
เพราะว่าคนเนี่ยเดือดร้อนเยอะนะคะอันนี้ก็อาจจะต้องใจเย็นและต้องเข้าใจ
อย่าไปต่อว่าแบบนี้จะทำให้อดกันหมด
ใช่คือคนที่ทำโครงการดีมีจิตคิดดีแบบนี้ก็ควรสนับสนุนนะคุณผู้ชมนะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่บอลด้วยแล้วกันนะคะ